อะมาดูประเด็นที่ผู้คนกำลังพูดถึงกันในช่วงนี้พอสมควร
ใช่ค่ะคือเรื่องนี้ที่ฉันก็สงสัยเหมือนกันนะ
ที่ก่อนอันนี้เรานำเสนอไปเนาะที่มีการมีคนออกมาประกาศตัวว่า
เขานี่แหละคือพระศรีอริยเมตรัยศาสดาองค์สุดท้ายของพุทธศาสนา

คือหลายคนดูไปก็จำหน้าได้ใช่
เป็นสอสอโอ้โหตั้งแต่สมัยรุ่นพักความหวังใหม่
แต่เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะเขาชื่อเขาคือกุศลศรีอริยะศรีอารวงศา
อายุหกสิบห้าปีตอนนี้หกสิบสี่ย่างหกสิบห้า

ไปประกาศล่าสุดที่สำนักปฏิบัติธรรมที่หนองบัวลำพู

แล้วก็จัดเป็นพิธีกรรมใหญ่โตมีชาวบ้านมาร่วมงานเยอะด้วยนะ
เราก็ตามข่าวท่านมาหลายวันจนกระทั่งล่าสุดเราก็เปิดเผยคลิป

บอกเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวศาสดาองค์สุดท้ายยังไงทำไม

เนี่ยมีขวดล่งขวดเหล้า

มีบรรดาผู้ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมนี่คุณกุศลนี่
ยังไงอะเนี่ยคือมันก็เลยเกิดเป็นคำถามว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันย้อนแย้งมันยังไงกันแน่
เมื่อวานเราถามคุณกุศลคุณกุศลบอกว่าอ๋อเป็นการผ่อนคลาย

นั่งสมาธิกันมาแบบทั้งวันทั้งคืนนั่งยันเช้าก็ต้องมีการผ่อนคลายกันบ้าง
แต่มันดื่มเหล้านี่ผิดศีลห้าไหมอะ
ดื่มได้แต่พอสมควร อะไรประมาณอย่างนี้มันเป็นลักษณะความเชื่อของเขาบอกว่า
มันเป็นยุคใหม่แล้วอันนี้เป็นยุคของเขาที่เขาจะประกาศอะไรของเขานี่แหละ
เดี๋ยวเขาจะมีประกาศอีกช่วงปลายเดือนนี้นะ

คือเอาจริงนะคุณผู้ชมคือพอหลายคนเอาเริ่มจากเห็นพิธีเนาะ
ฟังจากสิ่งที่เขาพูดแล้วก็เนี่ยมาเห็นบรรยากาศแบบนี้
พูดตรงหลายคนก็บอกว่า เชื่อไม่ลงอะ มันไม่เชื่อ
เรา ก็ให้คุณกิติศักดิ์ไป ที่ สำนัก ปฏิบัติ ธรรมของเขาที่หนองบัว ลำพู สมมติ ว่าไม่ กี่วัน ข้างหน้าเนี่ยในหลวงมีพระ
ไปถามคนที่อยู่ที่นั่นเขาก็ยอมรับว่า
ใช่ในคลิปน่ะเป็นอย่างนั้นจริงเหมือนที่คุณกุศลบอก
กางแขนแล้วหมุนตัว ถูกต้อง หมุนสักสามรอบ

คนที่รู้แจ้งนะครับจากการปฏิบัติธรรมนะ
ถ้าหมุนแล้วไม่งง

นี่ตามนี้เลยยืนกางแขน กางขา หมุนรอบตัวเองสามรอบถึงหกรอบ รอบ
หากหมุนแล้วรู้สึกมึนหัวแสดงว่าปกติ
ถ้าอรัชพรไม่มึนหัวเลยโอ้สบายนี่เริ่มไม่ปกติแล้ว
ต้องนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมมากขึ้น

ก็เนี่ยคนเขาก็ถามอะไรกันเยอะแยะไปหมด
คุณกิติศักดิ์ไปหมุนกับเขาแล้วปกติไหมเราอะ ลองทำท่าดูลองทำท่าดู หมอปลามือปราบสัมภเวสีเองก็ ก็มีคำถามอยู่
หมอปลาบอกเลยผมไม่เชื่อที่คุณกุศลบอกว่าถ้าใครลบหลู่อะไรเนี่ยเดี๋ยวจะมีอันเป็นไปอะไรเนี่ย
หมอปลาบอกผมนี่ผมนี่ลบหลู่เลยไม่ไม่ไม่อยากด้วยผมนี่ลบหลู่เลย
คือเอาจริงก็คืออยากรู้ไงว่าไอ้ที่มาที่ไปทำไมเขาถึงเชื่อว่าเขาคือพระศรีอริยะเมตรัยซึ่งเป็นศาสดาองค์สุดท้าย
คือมันมาจากไหนยังไงเหรออยู่ก็ประกาศเลยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากรู้และหลายคนก็ไม่เชื่อคนที่เชื่ออาจจะมีก็ได้ใช่ไหม
อย่างน้อยก็น้อยก็เห็นในคลิปที่อยู่กับเขาใช่ไหมฮะเอาไปคุยกับคุณกุศลดีกว่า
คุยเลยเหรอ เดี๋ยววันนี้คุยกับคุณกุศลเพิ่มเติมเลยถามเลยถามกันจริงๆเลย

ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราจะไปคุยกับคุณกุศลหมีเทศที่เป็นชื่อเดิมนะฮะสมัย
ที่เป็นสอสอหลายสมัยของจังหวัดสุโขทัยนะครับเป็นอดีตนักการเมืองดังของไทยท่านหนึ่งนะฮะ
ปัจจุบันนี้ก็อย่างที่ทราบข่าวกันมา สองสาม วันที่ไทยรัฐนิวโชว์ติดตามอยู่นะครับ
จะได้ถามกันเพิ่มเติมด้วยนะครับตอนนี้คุณกุศลอยู่กับเราที่นี่นะครับ
เดี๋ยวคุยกับคุณกุศลเลยนะฮะสวัสดีครับคุณกุศลครับ
สวัสดีครับ โสสี โสสีครับ ครับ
ครับโสสิโสสิแปลว่าอะไรฮะถ้าในความหมายของคุณกุศล
แปลว่าวางแล้วว่างแล้วสว่างแล้ว นิพพานเอ่ยครับ
ครับเราตามเรื่องของคุณกุศล ขอเรียกคุณกุศลสั้นกันแล้วกันนะฮะ
ตามชื่อเดิมได้ไหมฮะ ได้ครับได้ได้ได้
การประกาศเป็นศาสดาองค์ใหม่เป็น พระศรีอรุยเมตรัย
ซึ่งตามประวัติทางพุทธการเนี่ยที่ผมไปดูเนี่ยคือ
ท่านก็จะมาหลังจากที่พระพุทธเจ้าอ่าก็คือองค์เจ้าชายศิรธะเนี่ย
ท่านตัดสรุท่านปรินิพานไปแล้วห้าพันปีเนี่ย
แล้วคุณกุศล เอาหลักฐานเอาข้อมูลเอาอะไรยังไงถึงมาประกาศตัวเป็นตรงเนี้ย
เอาอย่างนี้ครับว่าถ้าเราศึกษาทุกศาสนาจะมีบอกไว้ตรงกันครับ
ว่าอย่างศาสนาคริสต์ก็บอกว่าเมื่อศาสนาคริสต์เดินทางมาถึงคศสองพันหรือ สองพัน ปีเนี่ยจะมี
จะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ หรือว่าพระเยซูเนี่ยกลับมาเกิดครั้งที่สอง
เพื่อจะมา ก็ว่าไปนะ คือศาสนาอิสลามบอกว่าเมื่อศาสนา ศตวรรษที่สิบห้า
คือตอนนี้พันสี่ร้อยสี่สิบสามแล้วจะมีอิหม่ามมาดีก็คือพระศรีอริยะเมตไตรนั่นแหละ
แต่ของพุทธเนี่ยเขาเรียกว่าพญาธรรมิกราชหรือพระศรีอาน
ซึ่งเป็นคนเดียวกันทุกศาสนายืนยันกันว่า ว่าในยุคกึ่งพุทธกาลเนี่ย
คือ สองพันห้าร้อย เนี่ยจะมี คือว่ามนุษย์เนี่ยจะมีจิตใจโหดร้ายยิ่งสัตว์เดรัจฉาน
แล้วก็ จะมีพระธรรมจะเป็นรัศมีสองโลกอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีธรรมิกราชพุทธิยานคือพระศรีเมตไตรมาจุติ อ่า
แล้วทำไมต้องเป็นคุณกุศล แล้วทำไมถึงเป็นคุณกุศลคุณกุศลทำไมถึงคิดว่าตัวเอง
ในโลกนี้มี หกพัน คน แต่ว่าคนจริงมีคนเดียวคือผมที่ประกาศ
คุณกุศล ถ้ามีคนเขาอยากจะถามกับคุณกุศลเขาติดใจสงสัยเรื่องวิธีการแนวทางการประกาศของคุณกุศลเนี่ย
ให้เขาคุยได้ไหมให้เขาถามได้ไหมพร้อมไหม
ถามได้ทุกเรื่อง ทุกเรื่อง เอาตอนนี้เลยได้ไหมถ้าผมจะมีมีคนนึงเขาอยากจะถามเหลือเกิน
ถามก็ก็ถามมาสิ อ่าตอนนี้หมอปลาอยู่กับไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะครับสวัสดีครับหมอปลาครับ
สวัสดีครับพี่ภาคภูมิครับ ครับหมอปลาได้ยินไหมฮะได้ยินเสียงผมนะ
ได้ยินครับ พอดีเราใช้วิดีโอคอลกันมีคุณกุศลหมีเทศอยู่ด้วย
คุณกุศลหมอปลาไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่าน่าจะได้ยินนะ สวัสดีครับได้ยินไหม อ่าได้ยินเอาว่าเลย
ได้ยินเสียงกันนะฮะหมอปลามีอะไรอยากถามคุณกุศลเห็นบอกว่าอยากจะมีอะไรจะพูดคุยด้วย
ไม่พี่ที่เขาสัมภาษณ์ว่า เออมีคนเห็นไม่เห็นด้วยเขาเนี่ยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมว่า มันไม่ใช่หรอก
คนที่เห็นกับเขาด้วย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่ ว่าเขาสติไม่ค่อยดี
เดี๋ยวคุณกุศลเขาบอกกับผมว่าไม่ได้หมายถึงคนไม่เห็นด้วยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเป็นคนบาปใช่ไหม พูดไปพูดไป
พูดไป หมอปลาหมอปลาบอกว่ามีคนไม่เห็นด้วยกับคุณกุศล เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
เหรอ เอาให้ให้ให้ผมพูดนิดนึงนะ สติไม่ดีเก้าสิบ

คนเป็นชาวคีทั้งห้าเนี่ย เห็น
พระพุทธโคดมมาเนี่ยยังปฏิเสธเลย

คนเชื่อคนเดียวคือ โกธัญญะ

กูก็เก่งมึงก็เก่งค่ะ
กันแล้วสุดท้ายเราก็ต้องมามาช่วย

หมอปลา ติดใจสงสัยอะไรเรื่องกับวิธีการหรือว่าพิธีกรรมของคุณกุศลเขา
คือที่ผมได้ติดตามคลิปมาทีแรกอะ
เขาบอกว่าถ้าใครมีการท้าทายเขาเนี่ย

ผมท้าท้าทายผ่านรายการไทยรัฐ
นิวโชว์แล้วว่าผมท้าทาย
บุคคลคนนี้อ้างตนโกหก เพื่อหลอกลวงคนอยู่แล้ว
แล้วผมคิดว่า เขาน่าจะคุยกับฟองสบู่ดีฟา
ที่จะมาเผยแพร่ธรรมะของเขาอะ

คุณ คุณกุศลไป หลอกลวงใครหรือเปล่าเอาอย่างนี้ วันที่สามสิบผมจะไป
ทำกับเราดู แล้วดูที่ว่าเป็นยังไง
พิสูจน์ก่อนอย่าอย่าเห็นแต่คลิ ที่ว่าน พีระมิด

ฮะเชิญไปไป พิสูจน์ฮะ ผมอยาก รู้มากเลยผมลบหลู่พี่เนี่ย ว่าอีก กี่วันผมจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีกับตัวผมอะ
หมอปลาเขาถามคุณกุศลว่าเนี่ยหมอปลาเขาลบหลู่คุณกุศลแล้ว
แล้วอีกกี่วันจะเกิดอันตรายอะไรกับเขาบ้างเหมือนที่คุณสนบอกถ้าใครลบหลู่จะต้อง
เป็นเรื่องของเทวดาไม่เกี่ยวกับเราเป็นเรื่องของกรรมของท่าน
เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้มีเราไม่ได้เคยโกรธเคยเคืองอะไรกันมาจากชาติไหน
แต่ว่าใครทำบาปทำกรรมก็ให้เป็นไปตามกรรมเพราะเราไม่มีอคติไม่
แต่เราสงสารคนที่เราเพราะเรามีบทเรียนเราก็บอกว่าเราเตือนด้วยความหวังดี
เตือนด้วยความรักว่าการประมาทหรือการก้าวล่วงผู้มีบุญกว่าเนี่ยมันเป็นบาป
อ้าวหมอปลา
เป็นเรื่องของคนบาปเป็นเรื่องของกรรมที่จะต้องไปเจอกรรมเอาเอง
นานี้ สามชั่วโมงก็ได้จะได้พิสูจน์ตัวเอง ว่าตัวเองเป็นใคร แล้ว ตัวเองเป็นอย่างไร ทำไมพี่จะมีอะไร ที่ไหน

ที่ไหน ก็ก็ที่หนองบัวลำพูไงสวนสวนธรรมชาวศรีวิไลครับ หมอปลา
คุณกุศลบอกว่าถ้าไม่เชื่อเนี่ยสามสิบ
ด้วยกันที่สวนธรรมของเขาที่หนองบัวลำพู นั่งนั่ง เดี๋ยวเธอจะรู้ว่าเธอเป็นใคร
ปฏิบัติธรรมสักสามชั่วโมงกับเขา แล้วจะรู้ ความจริง ทำเธอดีอย่างไรเดี๋ยวเธอจะรู้ด้วยตนเอง แต่ว่าเธอ มาเถียงเถียงอย่างนี้มันไม่เกิดประโยชน์ ก็รู้ความจริงว่าพี่จะต้องไป
โรงพยาบาลสวนปรุง บ้านสมเด็จหรือศรีธัญญามากกว่าไหมอะพี่ ผมแนะนำว่าพี่ไป อย่างนี้เขาเรียกว่า
ปฏิบัติธรรมสามโรงพยาบาลเนี่ยดีขึ้นแน่นอนอาการพี่อะ ไม่มี
เหตุผลไม่มีเหตุผลพูดแบบนี้ไม่มีเหตุผล เอาเอาเป็นว่า เอาตรงนี้ก่อนเอาเอาแต่เพียงเท่านี้ก่อน
เอาเป็นว่าหมอปลาเขาก็ได้ถามคุณกุศลแล้วคุณกุศลก็มอง
ว่าหมอปลายังไม่เข้าใจถ้า ถ้าอยากจะเข้าใจไปปฏิบัติธรรมด้วยกัน
กรรมก็คือกรรมกรรมก็คือ กรรมบาปคือบาป นะเหมือนเหมือนพุทธ โคดมเนี่ยเทวทัตเนี่ย อืมครับอ่า
ท่านอภัยให้แต่ถูกฟังไม่ถูกนะ เวลาจะหมดยังไง
เดี๋ยวไม่ขอบคุณหมอปลาตรงนี้ก่อนนะครับหมอปลาเอาเป็นว่าได้ถามกันแล้วนะ
ขอบคุณครับหมอปลาคุณกุศลคุณกุศลสุดท้าย
คือสิ่งต่างที่ประกาศตัวเองอะไรไว้อย่างนี้เนี่ย
คิดว่าคนคนเขารับได้จริงเหรอ?
เป็นไปคือตอนนี้ค่อยๆ พระพุทธโคดมอะชาวพุทธรับได้
ขนาดจนจะมีปรินิพพานแล้วก็มีคนต่อต้านเป็นธรรมดา
แต่ว่าของเราเนี่ยเราไม่ต้องการคนทั้งโลก
เราต้องการคนที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ให้กลับใจ
คือเราเอาเราเท่าที่เราช่วยได้คนที่ช่วยไม่ได้
แล้วก็วางเสียช่างหัวมันกรรมของมัน

ขอบพระคุณนะครับอ่าขอบพระคุณครับ สวัสดีครับครับขอบคุณ ขอบพระคุณครับขอบคุณขอบคุณไทยรัฐทีวีอย่างมาก ครับ ครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งต่างๆที่เขาสะท้อนออกมานะฮะท่านผู้ชมครับ
ก็ ท่านผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากอะนะไลน์ที่หน้าจอแล้วก็ เฟซบุ๊กไลฟ์เพจไทยรัฐนิวโชว์นะครับ ก็ตามที่ท่านฟังกันแล้วกัน
เอาเอาแล้วแต่คุณผู้ชมกันแล้วกันเนอะหลังจากที่ได้ฟังไปแล้วนะคะว่า
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเพราะว่าคือมันก็เป็นเรื่องความเชื่อเราก็ไม่สามารถไปตัดสินความเชื่อใคร